โหดกันต่อเนื่องเลยดีกว่าค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คือมีพ่อค้าขายขนมทาโกยากิอายุสามสิบสามนะ
เขาก็ชวนเพื่อนไปนั่งดื่มเบียร์ดื่มอะไรกันที่สะพานข้ามแม่น้ำปิง
หัวเหล็กอะค่ะตรงนั้นเนี่ยจะมีวัยรุ่นไปแบบ
นั่งรับ ลม อะ เออ ชิล ไปอะไร ใช่ตอน กลางคืนก็จะติดฟงติดไฟ
ปรากฏว่าไปเจอกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งยังอายุน้อย
ดนตรีร้องเพลงกันอยู่นั่งกันอยู่
เขากับเพื่อนก็เลยขอไปแจมด้วยอยากจะไปเออสนุกด้วยอ่า
แต่ไม่รู้อีท่าไหนอะวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยมันไล่ทำร้ายร่างกายอะเอ้า
จนวิ่งหนีกันสองคนที่ไปกันสองคนอะไปกันน้อยไง
วิ่งหนีกันแบบโอ้โหแต่พ่อค้าขายขนมทาโกยากิอะ
หนีไม่ทันอาการสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตแล้ว
และที่น่าเศร้าก็คือเมียเพิ่งคลอดลูกได้แค่สองวัน

โดนกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
กู้ภัยกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ช่วยกันลำเลียงศพนายคมวุฒิพิชวงศ์อายุสามสิบสามปี
เป็นพ่อค้าขายขนมทาโกยากิไปส่งแพทย์ภาควิชานิติเวช
ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะเพราะว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
นายคมวุฒิถูกกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นยี่สิบกว่าคน
รุมทำร้ายที่สะพานเหล็กข้ามแม่น้ำปิ่งที่ถนนเชียงใหม่ลำพูน
เขาเรียกขัวเหล็กใช่ไหมตรงนั้นน่ะที่ตัวเมืองเชียงใหม่เลย ค่ะ
ตำรวจสายตรวจมาระงับเหตุแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยส่งโรงพยาบาล
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายเสียชีวิตเมื่อเที่ยงวันนี้เองค่ะ
นายคมกริจพิชวงศ์อายุสามสิบแปดปีพี่ชายของผู้ตายบอกว่า
วันนี้ตั้งใจจะไปเยี่ยมน้องชายแต่ไม่ทันได้ดูใจ
ไปถึงโรงพยาบาลน้องชายเสียชีวิตแล้วไม่คิดว่าน้องจะอาการสาหัสขนาดนี้
ปกติน้องชายขายขนมทาโกยากิอยู่หลังโรงเรียนดาราวิทยาลัย
เมียของน้องเพิ่งคลอดลูกได้แค่สองวันแล้วก็ต้องมาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
มาดำเนินคดีให้ได้เพราะเป็นการกระทำที่ไม่เกรง
กลัวต่อกฎหมายเลย อยากจะให้คนที่เห็นเหตุการณ์มาช่วยเป็นพยานในห้อง ก็ยากจะได้ตัวคนร้ายโวยๆเพราะว่ามันมันเกินไปครับ มัน
มันลุ่มกันแล้วมันก็ ก็ดูใน มันก็ มันแบบใจอะมันเกินไป มันลุม แบบนานเหมือนกันแล้วก็เดินค่อยๆเดินหน่วยนาดลง สะพานมาแบบว่ารู้หนาวรู้ร้อนเนี่ยประมาณว่าไม่ได้หนี ลุม
ไม่ได้คิดหนีคิดอย่างแบบเดินแบบ เออประมาณนั้น เกรงกลัวคนมา
ทีนี้ค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือเพื่อนของผู้ตาย
เพื่อนของนายคมวุฒิเนี่ยค่ะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนายเอก
เขาเล่าให้ฟังว่าโอ้โห ผมเนี่ยรอดมาได้อย่างบุดหวิด
ตัวนายคมวุฒิผู้ตายชวนไปดื่มกันที่ขัวเหล็กไปกันสองคนค่ะ
ด้วยความที่นายคมวุฒิเนี่ยเป็นคนสนุกเฮฮา
ตอนที่นั่งกันอยู่บนสะพานเหล็กไปเห็นวัยรุ่นกลุ่มนึง
อายุยังน้อยอยู่นั่งเล่นกีต้าร้องเพลงกันอยู่
ความที่อยากจะสนุกนายคมวุฒิก็ชวนไปนั่งด้วย
ไปร่วมร้องเพลงด้วยอะไรด้วยแต่สุดท้ายมาเกิดเหตุชุนละมุนขึ้นค่ะ
ประมาณราวๆยี่ยี่สิบกว่าคนครับครับ
เออผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยพอดีผมนอนนอนบนตักเพื่อนผมครับ
ผมนอนหลับครับ เขาใช้อาวุธอะไรบ้างครับทำร้ายเพื่อน มี
มีขวดขวดเหล้าขวดเบียร์ครับ
แล้วก็มือแล้วก็เท้าครับ
ครับ ถ้าเรารอดชีวิตมาได้ยังไงครับ นี่ผมผมวิ่งหนีครับ
วิ่งหนีครับก็เลยเขาก็วิ่งไล่ตามก็เลยเอาตัวรอดมาได้
ในเอกนามสมมุติคนนี้บอกเลยว่าผมวิ่งหนีครับ
ถึงเอาตัวรอดมาได้แบบบุดหวิดคือต้องวิ่งหนีแบบ แหกวงล้อมอย่างสุดชีวิตนะคะ
แต่ก็ถูกวัยรุ่นกลุ่มนั้นไล่ตามนะคะ
ที่เขารอดมาได้เพราะว่าเขาไปซ่อนตัวอยู่ที่ข้างป้อมยามห้างริมปิง
รอจนรถสายตรวจมาถึงออกมาจากที่ซ่อน
แต่ว่านายคมวุฒิเนี่ยนอนหมดสติจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นน่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสิทธิศักดิ์สิริเดชอันนันต์ผู้กำกับสพเมืองเชียงใหม่
สั่งให้ชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนสะพาน
และล่าสุดค่ะมีภาพ
วัยรุ่นยี่สิบกว่าคนที่รุมทำร้ายผู้ตาย
กล้องจับได้แต่ภาพมันไกลมากคุณผู้ชม
คือเห็นหน้าแบบไม่ชัด
ตอนนี้ก็เลยต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่า
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้น่าจะหลบหนี
แล้วก็ไปดูทะเบียนรถของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุ
ต้องไปไล่ดูไงกล้องตามเส้นทางต่าง

นักข่าวของเราไปคุยกับญาติของผู้ตายอะนะคะ
ตอนนี้ภรรยาเพิ่งรู้ว่าสามีเสียชีวิต
ร้องไห้ตลอดเวลาเพิ่งคลอดลูกได้สองวัน

มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาใช่ไหม
ว่าจุดที่เกิดเหตุขัวเหล็กหรือสะพานเหล็ก

เหตุการณ์ทำร้ายร่างกายมันเกิดบ่อยอะ
เขาเขียนว่าสะพานมรณะ

ใครไปนั่งตอนกลางคืนไม่ตายก็ถือว่าโชคดีแล้ว
ทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาเหมือนกันค่ะ
แต่ก็ในอีกแง่หนึ่งกลายเป็นแหล่งมั่วสุม

ทะเลาะวิวาดตีกันอะไรกันเป็นประจำ
ตำรวจก็คอยไปตรวจตราเป็นระยะระยะ
แต่ก็ไม่วายก็มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
คนในพื้นที่ก็ส่งข้อความมาเล่าให้เราฟังหน่อยก็ได้นะ

นะคะ มันคือฟังดูแล้วน่ากลัวจริงๆนะคะ